ดูข่าวนี้หน่อยในจ่ายกับป้าแดงจำได้ใช่ไหมที่โหดมาก
ทุบหัวป้าแดงเอามีดแทงป้าแดง
อวัยวะเพศอะนะคะ ทีเนี้ยเดี๋ยวพาไปดู จะให้ดูตอนที่เอาตัวในจ๋ายเนี่ย ไปฝากขัง ครับ ครับ
แล้วสีหน้าท่าทางของนายจ่ายเขาดูสำนึกไหม
เขาอยากจะกล่าวคำขอโทษกับครอบครัวของป้าแดงไหม
เหตุการณ์นี้ค่ะเล่าให้คุณผู้ชมฟังถือว่าเป็นคดีโหด
คดีสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
อยู่ที่คอนโดแถวสมุทรปราการนะคะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้ที่ในจ่ายก่อเหตุ
ทั้งเอาค้อนทุบหัวทั้งเอามีดแทงป้าแดง
แล้วพอหลังจากที่คุมตัวในจ่ายได้เนี่ยนะ
ในจ่ายอะ ในจ่ายเขา เขาก็มีการ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะก็นำตัวในจ่ายไปสอบปากคำเพิ่มเติม
เมื่อเช้าวานนี้ค่ะเอาตัวจ่ายไปฝากขังศาลจังหวัดสมุทรปราการ
นักข่าวถามถึงสาเหตุว่าจ่ายจ่ายทำป้าแดงทำไมอะ
จ่ายน่ะจะตอบว่ายังไง
แล้วถามจ่ายไปด้วยนะว่าอยากขอโทษป้าแดงอยากขอโทษครอบครัวไหม
สีหน้าของจ่ายจะเป็นยังไงให้คุณผู้ชมดูเองแล้วกันค่ะ
นี่คุณผู้ชมคะทีนี้ลูกสาว
ลูกสาวแล้วก็ลูกชายของป้าแดงเนี่ยก็มีการนิมนต์พระมาทำพิธีเชิญวิญญาณ
ลูกสาวลูกชายเนี่ยเรียกชื่อแม่นะจะให้แม่กลับบ้าน
กลับไปฟังสวดที่วัดตอนที่ทำพิธีน่ะเขาบอกว่า
ลูกสาวลูกสาวสื่อได้ถึงดวงวิญญาณของแม่แล้ว
ดูเหมือนแม่ยังโกรธแค้นอยู่ด้วยค่ะ ไม่ไหวแล้วสั่นหมดแล้วว่ะ แม่ไปนะ คือหนูรักแม่ของหนูค่ะหนูกับน้องรักแม่ ถึงแม่จะเป็นยังไง หนูก็รักแม่ของหนู

ช่วงที่จุดบุหรี่เทเหล้าเนี่ยเหมือนกับดวงวิญญาณของป้าแดง
ไม่ยอมตามกลับไปที่วัดญาติญาติก็เรียก
เรียกป้านางที่เป็นเพื่อนสนิทของป้าแดงเนี่ยนะคะ มาเหมือนกับ
ให้มากงเหล้ามาสูบบุหรี่เป็นการสื่อสารกับดวงวิญญาณป้าแดง
ป้านางเนี่ยก็มือไม้สั่นไปด้วยเหมือนกับ
ไม่รู้ว่าป้าแดงพยายามจะแฝงร่างป้านางหรือเปล่า
จนมาถึงวัดด่านสำโรงป้านางก็ยังมีอาการสั่นอยู่นะ
สั่นเหมือนกับโดนแฝงร่างแล้วก็เหมือนพยายามจะสื่อสาร

แล้วหลังจากนี้ก็จะมีพิธีชาปนกิจต่อไป